มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
ชายหนุ่มคนนึงนะฮะเขาก็เพิ่งเสียคุณแม่ไป คุณแม่เนี่ยป่วยติดเตียงอยู่นานเขา ค่ะ
ก็ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปยืนรอรถไฟ รถไฟมาเนี่ย
ก็เดินข้ามไปนะครับแล้วก็ให้รถไฟชนจนเสียชีวิตนะครับ
โอ้โห ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่บุรีรำครับสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุนะครับ

บอกว่าที่ทางข้ามรถไฟบ้านตะโกตำบลบ้านยางที่อำเภอเมือง
ห่างจากสถานีรถไฟบ้านตะโกสักห้าร้อยเมตรเท่านั้น
มีคนเนี่ยไปยืนแล้วก็รอรถไฟอยู่
รถไฟมาก็เดินไปที่รางแล้วก็ให้รถไฟเนี่ยทับจนเสียชีวิต
ผู้ตายชื่อนาย พระดลนะฮะ
นามสกุลชื่นอุราอายุสี่สิบสองปีนะครับ
คือตอนที่รถไฟมาเนี่ยเขาก็ถูกชนไปด้วยนะฮะ
แล้วก็กระเด็นตกรางไปเสียชีวิตอยู่คาร่องน้ำข้างทางนะครับ
ไปยืนขวางทางรถไฟนะครับ
ทำให้รถไฟเนี่ยชนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
พนักงานขับรถไฟบอกว่าไม่สามารถบังคับรถให้จอดได้ทันจริง
เนื่องจากมันมืดแล้วมาเห็นก็ระยะกระชั้นชิดแล้วด้วย
ตำรวจก็ส่งศพ ไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับ

แต่ว่าหลานสาวของนายพระดลเนี่ยบอกว่านายพระดลเขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
เป็นคนโสดนะฮะไม่มีครอบครัวอายุสี่สิบสองปีนะครับ
ที่ผ่านมาเขาจะดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงก็ดูแลอยู่แบบนี้อยู่ตลอดนะครับ
ถึงขั้นที่แบบไม่ไปรับงานที่ไหนรับงานแต่ในพื้นที่
เพราะเป็นห่วงแม่ไม่ไปไหนเลยจะดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง
ธันวาคมที่ผ่านมาแม่ของนายพระดลเสียชีวิต
ตั้งแต่แม่เสียชีวิต นายพระดลนี่แบบโอ้โหซึมเศร้าไปเลย
ถึงขั้นเอาโกรธเก็บกระดูกแม่มานอนกอดทุกวัน แบบนั้นเลยนะครับ
จนกระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะสัปดาห์สุดท้ายก่อนปลายปีเนี่ย
นายพระดลก็บ่นกับญาติญาติบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ถามว่าเป็นอะไรไม่ไหวบอกอยากจะไปอยู่กับแม่
อยากจะตามไปอยู่กับแม่ เนี่ยฮะนายพระดลผู้ตายฮะภาพซ้ายมือนะครับ
โมงเย็นเมื่อวานนี้ นายพระดลเนี่ย ก็เลยออกจากบ้านไปนะครับ
แล้วก็มีคนเห็นไปยืนขวางทางรถไฟอยู่นะครับ
แต่โชคดีแถวนั้นเนี่ยมีด่านมีเจ้าหน้าที่เขาคอยตรวจคัดกรองเรื่องของโควิด สิบเก้า
เป็นด่านของเจ้าหน้าที่ที่ตั้งอยู่แถวหมู่บ้าน
เขาเห็นเขาก็ไปห้าม ไปห้ามแล้วก็พามาส่งบ้านแล้วนะ
ก็คิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วปรากฏว่าช่วงค่ำแอบออกมาอีกรอบฮะ
พอรถไฟมาก็กระโดดเข้ารางรถไฟเลยครับรถไฟก็พุ่งชนจนเสียชีวิตครับ
ไปร้องไห้กอดโกรธป้าบอกว่าจะกลับไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับแม่แล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหว ก็ไม่คิดว่าแกจะมาทำแบบนี้ วันนี้ญาติรับศพนายพดล
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านตะโกนะครับที่ตะบนบ้านยางครับ
ชาวบ้านก็พูดกันเกี่ยวกับความเป็นลูกกระตันยูของผู้ตายนะฮะ
ตอนที่มีชีวิตอยู่เขาดูแลแม่แบบโอ้โหดูแลอย่างดีมากนะครับ
คือก็ไม่คิดว่าจะมาคิดสั้นแบบนี้นะครับ

นายพระดลที่เป็นน้าชายนะก็มาเล่าให้ฟัง
บอกว่าฝันเห็นแม่มานั่งร้องไห้อยู่
สงสารแม่ที่ไม่มีใครดูแลแม่
ก็เลยเชื่อว่าที่น้าชายฆ่าตัวตายเนี่ย

อยากจะตามไปดูแลแม่อีกพบนึงอะไรอย่างนี้

แต่ฝันเห็นแม่นั่งร้องไห้อยู่ค่ะ

ประมาณว่าแบบแกอยากไปอยู่ดูแลแม่ไปหาแม่แกอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนว่าอยาก

ลูกชายเนี่ยเขารักแม่ของเขามาก
เวลาที่แม่ยังอยู่เนี่ยก็จะหาอาหงอาหารที่แม่ชอบมาให้กินตลอดนะครับ
เวลาแม่เอ่ยปากอยากได้อะไรเนี่ยโอ้โหพระดลนี่เขาหาให้ตลอด
ไม่เคยขาดนี่คือคุณแม่นะฮะ
ซึ่งคุณแม่เขาก็ไม่สบายนะแล้วก็ป่วยติดเตียงอยู่นานหลายปี
จนกระทั่งแม่เนี่ยเสียชีวิตไป
ลูกชายก็ไปสร้างเจดีให้แม่อย่างสวยงามไว้ที่วัดบ้านตะโก
ทุกวันก็จะไปนะไปที่เจดีนะไปกราบไปกอดเจดีของแม่
กลับมาที่บ้านเนี่ยมีโกรธที่เก็บกระดูกอยู่
ก็เอาโกรธเนี่ยมานอนกอดอีกคือร้องไห้ทุกวัน
ตรงนี้เป็นเจดีที่วัดก็มาทุกวันนะ
กลับไปบ้านก็ยังแบบอะไรแม่ทุกวันนะครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อบอกว่ามันก็เหมือนกับซ้ำเติมพ่อเหมือนกันนะ
พ่อก็เพิ่งเสียภรรยาไปได้ไม่นาน
แล้วลูกชายก็มาก่อเหตุแบบนี้ก็เสียลูกชายไปอีกคนนึง รักแม่เนี่ยรักมาก ครับอะไรแม่ได้ทุกอย่าง

ก็ดูสิเมียผมไปได้แค่สิบห้าวัน
ลูกชายอีกลูกชายก็ตามไป ครับ
ก็ยังไงก็ขอให้คุณพ่อเข้มแข็งกันแล้วกันนะ

ก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณพ่อกันต่อ